คุณผู้ชมครับหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ
ผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า
เข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณบ้านป่า
คริตตี้บนนะครับอำเภอทองผาภูมิ

ทำสวนยางกว่า ห้าร้อย ไร่

หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ
พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า
พร้อมกับนายพงศรดิษฐานุพงศ์
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงู

ยึดถือครอบครองและตรวจสอบเอกสารสิทธิ

ในพื้นที่ป่าบ้านคริตตี้บน
หมู่ที่สี่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิ

เขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับ

เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่บริเวณนี้

ปลูกยางพารามากกว่า ห้าร้อย ไร่

ผู้ยากไร้ที่ควรได้รับการผ่อนผัน

ยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำทานที่สำคัญ

และผืนป่าตะวันตกของประเทศด้วยครับ

สัญญาณดาวเทียมรอบแปลงพื้นที่ที่ยึดถือ

เนื้อที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ไร่
พบว่ามีการปลูกสร้างอาคารที่พักถาวร แปด ราย
เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้นะครับ
ต่อมานายคงสิทธิ์กลีบบัวลูกชายอดีตสส
กาญจนบุรีคนหนึ่งเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่

จึงถูกคุมตัวและแจ้งข้อหาบุกรุก
แพ่วถางทำไม้และเข้าไปหาของป่า
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่

พร้อมนำตัวส่งตำรวจภูทรทองผาภูมิ